ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสอสออยู่สองเขตด้วยกันนะฮะ
คือในแง่ของคะแนนของเสียงรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยคงไม่ได้มีผลมากนัก
ค่ะ แต่ในเรื่องของในแวดวงการเมืองดูเรื่องของฐานคะแนนเสียงความนิยมต่าง
อันนี้มันก็พอดูได้นะครับอ่าสองเขตนี้อยู่ที่ภาคใต้หมดนะครับ
มีเขตหนึ่งชุมพรกับเขตหกสงขลานะครับใช้สิทธิ์กันเรียบร้อยนะครับ
และตอนนี้ผลอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วนะครับผลการเลือกตั้งเขตหนึ่งชุมพร นะฮะ
ซึ่งมีผู้สมัครห้าคนจากห้าพรรคการเมือง ผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ผู้ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งคือนายอิสระพงษ์มากอำไพผู้สมัครหมายเลขหนึ่งจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ที่นายอิสรพงศ์ที่นับคะแนนมาเนี่ย
ตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการได้ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน
ตามมาด้วยทนายแดงนายชาวลิตอาจหารผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลขสี่
ได้ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน ก็ถือว่าทิ้งห่างกันพอสมควร ค่ะ
แล้วก็อันดับที่สามนะฮะที่มีคะแนนตามมา
คือพันตำรวจเอกทศพลโชติคุศหรือว่าภูมิกับหนุ่ย ผู้สมัครหมายเลขห้าจากพรรคกล้า
ได้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน คือที่ชุมพรเนี่ย
วันนี้คุณสาธิตวงหนองเตยนะครับ มาดูเรื่องของการเลือกตั้ง
การนับคะแนนในวันนี้ด้วยเพราะว่าเป็นผอเลือกตั้ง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

เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า
อำนาจรัฐที่ช่อฉน อิทธิพลที่ข่มขู่ผู้คน ไม่อาจเอา
แก่นำกปศที่ได้เป็นสอสอในครั้งนี้

ขณะเดียวกันวันนี้ในเขตเลือกตั้งที่ชุมพรที่เขตหนึ่งตลอดทั้งวัน
มีการทำผิดกฎหมายอยู่หกกรณีนะครับ
เป็นลักษณะเดียวกันคือใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูป

วันนี้ประธานกรกตคุณอิทธิพรบุญประคอง
ก็ไปตรวจสอบพื้นที่การเลือกตั้งซ่อมที่นั่นด้วย
นี่นะฮะคนที่ทำผิดก็ถูกจับดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็มีการฟ้องร้องระหว่างสองพักใหญ่ด้วยนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายนายอิสรพงศ์มากอำไพผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์
ที่คะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
ให้ทนายความไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ดำเนินคดีกับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อศิริศักดิ์อรมัยพรมาลัย
ซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงกับผู้สมัครสอสอของพักพลังประชารัฐ
ที่โพสต์ข้อความลักษณะว่าจับผู้ทำผิดกฎหมาย
เลือกตั้งถ่ายรูปในครูหากาเบอร์หนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งคุณอิสรพงศ์บอกว่าไปพาดพิงเขา
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนที่สงขลาเขตหก เก้าอี้เดิมเป็นของคุณถาวร
เสนเนียมอดีตแกนนำกปปสเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเหมือนกับกรณีของคุณชุมพลจุนใสที่เขตหนึ่งชุมพรเหมือนกัน
กรณีเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นทางการชุมนุมทางการเมืองนะครับ
ในครั้งนี้นะครับ ทางคุณถาวรเนี่ย
ได้มีการขับเคี่ยวกับทางผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐด้วย
คุณถาวรเนี่ยลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็มีผู้ที่มาลงชิงตำแหน่งแทนนะครับ
แล้วก็คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับอันดับหนึ่งในขณะนี้
นางสาวสุภาพรกำเนิดผลผู้สมัครหมายเลขหนึ่งจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
เป็นอดีตรองนายกอบจสงขลา แล้วก็เป็นภริยาของนายเดชอิดขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ สี่หมื่นเก้าร้อยหกสิบสาม คะแนน
อันดับที่สองนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ ได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนนนะครับ
นี่เป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ออกมาณขณะนี้นะครับ ก็จะเหลือการเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทมนะสามสิบมกราคมนะฮะหลักสี่จตุจักรจตุจักรบางแขวงนะ
จตุจักรเนี่ยจะมีลาดยาวเสนานิคมแล้วก็จันเกษมสามสิบมกราคมนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย ใช่